บรรยากาศความรักความอบอุ่นนี่มันแหม่มันชุ่มชื่นหัวใจเหลือเกินอันนี้ข่าวดีใช่ไหมเป็นข่าวเรื่องราวดีครับควันหลงวันคล้ายวันเกิดของนักการเมืองชื่อดังคนหนึ่งก่อนหน้านี้นะฮะมีชื่อเนี่ยติดหน้าข่าวติดสื่อทุกวันเลยปีนี้อายุครบ๖๕ปีครับฉลองวันคล้ายวันเกิดย้อนหลังเมื่อ๔ตุลาคม

นับสาม ญาติขอบใจ Happy
นี่ฮะเจ้าของวันเกิดยิ้มเลยอะ

บรรยากาศความชื่นมื้นครับช่วงค่ำเมื่อวานนี้หลังการสัมมนาของสสพักภูมิใจไทยนะฮะ

และหัวหน้าพักภูมิใจไทยก็จับไมค์ฮะ
เป็นต้นเสียงร้องเพลง Happy Birthday ครับ
มีแกนนำของพักมากมายแล้วก็สสร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิด

ประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรำยูไนเต็ด

ผ่านพ้นวันเกิดมาเมื่อสี่ตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง
คุณอนุทินบอกว่าก็อวยพรตามประเพณีด้วยจิตใจที่เคารพรักนะครับ
แล้วพอนักข่าวได้ถามว่าเอ๊ะแล้วหลังจากที่ร้องเพลงเสร็จแล้ว
วยพรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณเนวินได้ฝากอะไรไว้หรือเปล่า

คุณอนุทินบอกว่าพวกเราทำงานเป็นทีมอยู่แล้ว
ซึ่งการเป็นพักการเมืองก็ต้องทำงานรับใช้ประชาชน
แล้วพอถามว่าคุณเนวินได้พูดถึงจำนวนเป้าหมาย
ของตัวเลขสสภูมิใจไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าไหม
คุณอนุทินบอกว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับความขยันของผู้สมัครแต่ละคนด้วยนะ
แต่ว่าผู้ปฏิบัติที่บริหารราชการแผ่นดินนั้น
เราทุกคนก็ต้องทำงานให้เต็มที่
เอาบรรยากาศความน่ารักและความชื่นมื้นแบบนี้มาฝากกันฮะ
คำนับหนึ่งคำนับสองคำนับสามด้วยฮะ
ร้องเพลงเสร็จแล้วมีคำนับให้ด้วยครับ